ลัทธิวัชรยานหรือตันตรยานในไทยได้นำพระพุทธปฏิมาจากอินเดียมาเป็นแม่แบบให้กับพระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในท้องถิ่นเช่น พระชินพุทธไวโรจนะพบที่อำเภอกุสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ส่วนพระศากยมุนีนั้นนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยเช่นที่พบในจังหวัดบุรีรัมย์ก็จำลองมาจากแบบที่แพร่หลายในรัฐพิหารประเทศอินเดีย และเป็นต้นแบบให้กับพระพุทธปฏิมาไทยในหมวดพระพุทธสิหิงค์ในสมัยต่อมา
เมื่อรัฐธิวัชรยานแพร่หลายในอาณาจักรกัมพูชาเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ สิบหก
จึงได้สร้างพระพุทธปฏิมาที่สอดคล้องกับความเชื่อของท้องถิ่น เช่น พระพุทธปฏิมาประทับขัดสมาธิราบ ปางสมาธิ ทรงเครื่องนาคปรก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน